ความเคลื่อนไหวจากกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีการรวมตัวกันออกมาเคลื่อนไหวให้พลเอกประยุทธ์พ้นจากตำแหน่ง
ล่าสุดตำรวจก็ได้เข้าไปขอคืนพื้นที่แล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มจะมีการกีดขวางทางจราจรค่ะ
อายุไม่ถึงหกสิบ เราผ่านยุคมืดมาแปดปี เพราะฉะนั้นนับจากวันนี้หลังจากที่ นายกประยุทธ์นี่เขาถูกสั่งพักหน้าที่ แล้วก็แต่งตั้งนายกสำรองเลยนะ ผมเนี่ยผมเป็นผู้สมัครสส และผู้สมัครสวด้วยผมขอความกรุณาบัดนี้ บ้านเมือง บ้านเมืองได้เป็นได้บ้านเมืองได้สว่างแล้ว ขอความกรุณาเจ้าที่นะครับ
เพื่อขอคืนพื้นที่การจราจรที่แยกนางเลิ้ง เพราะว่าการปักหลักท่านบอกว่าเริ่มเกิดผลกระทบแล้ว
และตอบกลับว่าการชุมนุมนั้นเป็นสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูล
และการชุมนุมที่นี่ไม่ได้สร้างความเสียหายเหมือนการชุมนุมในอดีต
หลังจากการเจรจาไม่สำเร็จเจ้าหน้าที่ก็ถอนกำลังกลับไปอยู่ในแนวที่ตั้ง
ผู้ชุมนุมยังคงปักหลักที่เดิมและมีรายงานว่าช่วงเย็นวันนี้
กลุ่มทะลุแก๊สได้เตรียมเดินทางมาสมทบกับมวลชนอิสระ ครับ
มีการนัดรวมพลกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก่อนที่จะเคลื่อนตัวมาอยู่ที่นี่ค่ะ
ท่ามกลางเจ้าหน้าที่ที่ตรึงกำลังกันอย่างแน่นหนา ส่วนในโลกออนไลน์คุณผู้ชมคะ
หลังจากพลเอกประยุทธ์ยุติหน้าที่เพจต่างๆก็ออกมาเคลื่อนไหวกันมากมายทีเดียวค่ะ

ลักษณะเหมือนเป็นชายคนนึงไปซุกอยู่ที่มุมห้องแบบนี้ค่ะ
ไปดูอีกสักเพจหนึ่งอีเจี๊ยบเรียบด่วนค่ะ
เจี๊ยบเนี่ยโพสต์เป็นคำถามเป็นสเตตัสคำถาม
บิ๊กตู่ไปแต่บิ๊กป้อมมาแล้วก็กดเลขห้ารัวๆแบบนี้ค่ะ
อันนี้คือในเพจ เฟซบุ๊ก นะคะ ใน Twitter ก็ ฮะ
ตอนนี้เท่าที่เราเช็คไปเนี่ยแฮชแท็กบิ๊กป้อมตอนนี้กำลังทะยานขึ้นเป็นเทรนด์ฮิตทวิตเตอร์ไปแล้วนะคะ
เนี่ยค่ะติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปเรียบร้อยค่ะ